เราจะมาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่

เจอกันอีกแล้ววันอาทิตย์แบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้คุณชนะเขาแอบกระซิบถามไปแล้วว่า

ราศีที่พ้นเดือนมิถุนาไปแล้วปังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอีกแค่สิบวันเท่านั้นอีกแค่อึกใจเดียว
นะคะ เงินเดือนก็เหมือนกันค่ะ ครับ

ราศีต่อไปนี้อีกแค่สิบวันแค่อึกใจเดียวนะคะ

มาราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
พอพ้นเดือนมิถุนายนไปแล้วเนี่ยโอ้โหดวงชะตาเนี่ยถือว่าเปรี้ยงปัง ดีอย่างมากๆเลย นะคะถ้าสมมติว่าถามว่าเรื่องไหนที่จะเปรี้ยงปังเป็นพิเศษ นะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการงาน ยังไง อืม ค่ะเรื่องอะไรครับการ
การทำงานการทำธุรกิจการค้าถือว่าดี

ใช่นะคะก็คือการงานถือว่าดี

มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังได้ง่ายมากขึ้น

คนไหนเนี่ยที่อาจจะเจอกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาอยู่

อย่าท้อนะคะก็คือขอให้สู้ต่อไป

แน่นอนว่าทำอะไรมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
เรื่องยากมันก็กลับกลายเป็นเรื่องง่าย

หลังจากนี้จะดวงดียาวไปขนาดไหนคะ
จริงเนี่ยก็คืออันนี้จะเป็นดวงระยะสั้นนะคะ

เดือนนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรที่เข้ามา
รีบคว้าเอาไว้เลยสำหรับราศีกรกฎนะคะ

เขาเรียกว่าพ้นเดือนก็พ้นเคราะห์นะคะ
พ้นเดือนนี้ไปรับรองฟังไว้ดีนะคะ
ว่าดวงชะตาดีอย่างแน่นอน

ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะสบายหรือว่าไม่เหนื่อย

เพราะว่าชาวราศีตุลนะคะจะมีงานเข้ามาเยอะ
มีงานเยอะงานหนักงานเข้ามาจากไหน

สามารถบริหารจัดการงานได้จนประสบความสำเร็จ

ใช่ค่ะแต่ว่างานมันก็เป็นแหล่งที่มาของการเงินเนาะ
ถ้าสมมุติว่ายิ่งงานเยอะเงินมันก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีกนะคะ
โดยสรุปก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ
ถ้าพ้นเดือนนี้ไปก็จะได้พบเจอกับความสำเร็จ

นี่พ้นเดือนมิถุนายนไปสำเร็จก้าวหน้าแน่นอน

ส่วนราศีอีกหนึ่งราศีที่พ้นมิถุนาไปถึงเส้นชัยก็คือ

โอ้โหช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับละครหลังข่าว

โอ้โหดราม่ามาก คือ คือเจอปัญหาเจออุปสรรคเยอะ นะคะ เข้ม ข้นไหม โอ้โฮ
บางคนเนี่ยเจอปัญหาติดขัดเรื่องงาน

คือชีวิตมีความไม่เหมือนเดิมนะคะ
เพราะอย่างที่บอกไปว่าเหมือนกับว่าชาวราศีพิจิก

จริงลาหูเนี่ยมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี
ก็คือหมายถึงว่าเราจะต้องทาในเรื่องของแบบว่าไม่ดีไว้ก่อน
นะคะแต่ว่าชาวราศีพิจิกษ์ใจเย็นใจเย็น
ซิมเหลียงเลี้ยงนะก็คือเดือนหน้าเนี่ยดวงชะตาจะดีขึ้นอย่างแน่นอน

ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะถูกจัดอันดับอยู่ในอันดับบ๊วย
แต่เดือนหน้าอยู่ในอันดับท็อปแน่นอน

เอาล่ะผ่านไปสามราศีที่ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยหน่อย
แต่พ้นมิถุนายนไปเนี่ยดวงคุณเนี่ยจะปังอย่างแน่นอนนะคะ

บางคนบอกว่าฉันอยู่ในสามราศีนี้แหละแต่ฉันอยากปังขึ้น
บางคนบอกว่าฉันอยากจะเสริมดวงยังไงให้มันปังมากขึ้นนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือในเรื่องของการสวดมนต์

โดยเฉพาะการสวดมนต์ก่อนนอนในคืนวันเกิดของตัวเอง
สวดมันทุกวันทุกวันเพื่อสร้างสมาธิ

ใช่แบบนั้นเลยนะคะถ้าสมมุติว่าใครเกิดวันจันทร์ก็สวดวันจันทร์

อิติปิโสแปดทิศก็ดีมาก ใช่ ใช่ค่ะ อ่าในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับชีวิตค่ะ อ่าการการไถ่ชีวิตนะคะ คุณชนะถนัดนะคะ ก็ดี ถ้ามี เวลานะ ว้าว อืมอะอีกหนึ่งวิธีก็คือ ค่ะ ชีวิต อืม
ชีวิตไทยชีวิตโคกระบือเป็นสิ่งที่ถ้าเรามีโอกาสควรลองทำ อ๋อนะคะ หรือว่าในเรื่องของการงดทานเนื้อสัตว์ ดีค่ะ
ค่ะ ก็ง่ายๆเช่นกันเราไม่ต้องออกไปไหนเลย

ใช่ค่ะ แค่สักแบบสัปดาห์ละครั้งก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ

แบบนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะสามารถเสริมดวง
ให้ความรุ่งเรืองเนี่ยมาเยือนเราได้นะครับ

ก็สามารถทำได้ทุกวันเช่นเดียวกัน
ยังไงก็ปรับใช้กันดูและขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
เอาละวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะครับ